คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเทศกาลสงกรานต์แต่ละปีมีการใช้น้ำแบบปริมาณเยอะมาก
ทำให้หลายหน่วยงานออกมารณรงค์ให้เล่นสงกรานต์ใช้น้ำอย่างประหยัดกันหน่อยค่ะ
โดยที่มีการเล่นสงกรานต์อย่างสร้างสรรค์ ประหยัดน้ำลดภัยแล้งในอนาคต
และที่สำคัญสนุกได้ด้วยสไตล์คนรักโลกนะคะ
เทศกาลสงกรานต์คือเทศกาลส่งรอยยิ้มมีความชุ่มฉ่ำค่ะ
แต่จะสาดน้ำยังไงให้ประหยัดเล่นสงกรานต์แบบรักโลกกันหน่อย
เคล็ดไม่ลับจากภาวะโลกร้องวันนี้นะคะ
อย่างแรกเลยคือการเปลี่ยนจากปืนฉีดน้ำให้เป็นขันค่ะ
เพราะว่าจะช่วยประหยัดในเรื่องของการสาดน้ำใส่หนุ่มๆสาวๆ
หรืออาจจะเปลี่ยนด้วยการเป็นการพรมน้ำต่างๆสืบสานวัฒนธรรมไทย

มาคือการสาดน้ำใกล้ต้นไม้ค่ะ
สนุกแถมได้ต้นไม้สดชื่นนะคะ
เพราะว่าทุกการสาดน้ำเนี่ยจะไม่สูญเปล่า
ถ้าเล่นสงกรานในสวนหรือว่าบางคนอาจจะแบบสาดน้ำในสวนต่าง

ต้นไม้ใบไม้ดินก็ชุ่มฉ่ำเหมือนกันนะคะ
ถือว่าเป็นคุณค่าทุกขันที่สาดลงไปอย่างแน่นอน
มานะคะวิธีที่สี่เขาบอกว่าสนุกแบบใกล้ชิดธรรมชาติ
สาดน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการแบบให้ลงเล่นน้ำ
อาจจะเล่นใกล้คูน้ำหนองน้ำตกทะเลสาดกันยังไง
สาดน้ำไปที่ไหนยังไงมันก็ไหลวนกลับสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ
และถัดมานะคะคือการสนุกสะใจกับสระว่ายน้ำ
บางคนบอกว่าการเล่นสงกรานต์ในสระว่ายน้ำก็เป็นการเล่นสงกรานต์อีกวิธีหนึ่ง
ที่นอกเหนือจะได้ความสนุกสนานกันแล้วนะคะ
ก็ได้เป็นการออกกำลังกายอย่างเต็มที่ด้วย
นอกจากเรื่องของการเล่นน้ำแบบรักโลกค่ะคุณผู้ชม
ควรจะมีการบริหารจัดการเรื่องของขยะอย่างรักโลกด้วยเช่นกัน
ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมคะเตรียมถังขยะกันหรือยัง
รองรับขยะต่างๆไม่เป็นจะขยะพลาสติกหรือว่าขยะกระดาษ
แยกขยะจากต้นทางทิ้งขยะอย่างเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ใครจะเล่นสงกรานต์ช่วงนี้ก็เล่นแบบรักโลกด้วยวิธีง่ายๆจากภาวะโลกร้อง
เล่นสงกรานต์อย่างมีความสุขเรายิ้มโลกก็ยิ้มนะคะทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ